สนับสนุนโดยปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สิบหก แปด แปด
มาตรฐานมาครบคุณภาพมาคุ้มผลผลิตมาชัวร์

พืชที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายง่าย

เกษตร

ที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
กระต่ายน่ารักเหล่านี้ไม่ได้เลี้ยงไว้ดูเล่น

กรเขาเลี้ยงกระต่ายพันธุ์เมือง

สายพันธุ์ภูพานและอีกหลากหลายสายพันธุ์เพื่อจำหน่ายครับ
ที่แน่แพร่พันธุ์เร็วด้วยครับแบบนี้ก็สร้างรายได้งามให้กับครอบครัวได้เลยครับ
ถ้าอยากรู้แล้วตามไปดูกันเลย อยากให้
ชวนชาวตลอดข่าวมาดูการเลี้ยงกระต่ายหลากหลาย

อยู่ที่ตำบลสรรป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
ที่นี่เลี้ยงกระต่ายหลากหลายสายพันธุ์นะครับ

ตอนนี้ก็แพร่พันธุ์จำนวนหลายร้อยตัว

ละตัวน่ารักทั้งนั้นเลย

เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเลี้ยงง่ายมากเลยนะครับ
ลุงสุธินเนี่ยแกปล่อยกระต่ายให้เดินกินอาหารในบ้านแบบนี้เลย
ลุงสุธินครับ กระต่ายทั้งหมดเนี่ยเลี้ยงยากไหมครับ แล้วให้อะไรเป็นอาหารมันบ้างครับ ผมบ่ยากเลยครับ กินผักทุกอย่างครับผักกระถินเนาะต้นกล้วย
ลุงสุธินเริ่มต้นเพราะความชอบตอนแรกมีสี่ตัวนะแล้วกระต่ายเนี่ยก็เริ่มแพร่พันธุ์ขึ้นเรื่อยๆจากหลักร้อยก็เพิ่มเป็นหลักพันแล้ว
กระต่ายนะครับเมื่อถึงวัยผสมพันธุ์มันจะออกลูกหนึ่งคอกได้ประมาณหกตัวต่อหนึ่งแม่พันธุ์
แถมยังออกลูกทุกเดือนด้วยนะครับ
จำนวนกระต่ายก็เลยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ลุงสุธินครับลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยจากไหนบ้างครับ

ที่นี่นะครับก็ยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาดูและซื้อกลับไป
โดยเฉพาะนักศึกษาที่นิยมเลี้ยงกันมาก
เพราะว่าเป็นสัตว์ตัวเล็กเลี้ยงง่ายกินง่าย
เลี้ยงเอาไว้ในหอพักก็ได้ครับลุงสุธินเนี่ยจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับ
และยังมีลูกค้าที่นิยมกินเนื้อกระต่ายและเลี้ยงโชว์แวะมาซื้อเช่นกันครับ
บางรายเนี่ยเหมาทีละร้อยตัวเลยนะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ